กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดเชียงใหม่
พรรคเพื่อไทยผู้นำฝ่ายค้าน ในสภาผู้แทนราษฎร
กราบเรียนท่านประธานครับ วันนี้นับว่าเป็นวันที่มีความสำคัญอีกวันหนึ่ง
ที่ พวกเราในฐานะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้มีการมา พิจารณา เรื่องพระราชบัญญัติงบประมาณปี
ซึ่งถือได้ว่าเป็นงบประมาณที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ยิ่งอย่างยิ่ง
ยิ่งใหญ่จริงๆที่ว่าอันนั้นก็เพราะว่าชีวิตของพี่น้องประชาชนเนี่ย
ก็เฝ้าดูแล้วก็จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ จะพาพี่น้องประชาชนนั้นจะรอดหรือไม่รอดนั้นนะ
ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณางบประมาณในวันนี้ ทั้งนั้น
การจัดทำงบประมาณก็เป็นที่ทราบกันอยู่ว่า เราจะต้อง ตอบปัญหา การแก้ไขวิกฤตของประเทศ ให้ได้
ไม่ว่า บ้านเมืองจะมีปัญหาใดๆอย่างขณะนี้มีปัญหาเรื่องวิกฤต สิบเก้า วิกฤตไอ้โควิด สิบเก้า
มันก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาทางที่จะแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้

ซึ่งขณะนี้ การแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า นั้น มันเชื่อมโยง เป็นผลกระทบไปทางด้านเศรษฐกิจแรงงาน และ การสวัสดิการต่างๆในสังคม
ดังนั้นในการจัดสรรงบประมาณ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความละเอียดอ่อน ที่จะครอบคลุม ไปถึงทรัพยากรต่าง

ไปให้กับพี่น้องประชาชน
และยิ่งไปกว่านั้นที่มีความสำคัญนั่นก็คือ
การจัดการบริหาร
เม็ดเงินหรืองบประมาณที่เรากำลังจะจัดทำเนี่ยนะฮะ
ว่ามันจะต้องจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้มีศักภาพที่จะคุ้มครอง

ทรัพยากรต่างๆให้ทั่วถึงกัน
และที่สำคัญนั่นก็คือจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมี
บุคลากรที่มีความสามารถ
มีความรู้ทัดเทียม
จัดเรื่องงบประมาณอะไรก่อนอะไรหลัง
เพื่อจะให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ต่อพี่น้องประชาชนด้วยความฉลาดด้วยกัน
เมื่อผมไม่ได้เห็นงบประมาณที่ทางรัฐบาลได้เสนอเข้ามา
ต้องกราบเรียนต่อท่านประธานอย่างนี้ครับว่า
สิ่งที่ผมได้คาดหวังไว้
มันเป็นเรื่องตรงกันข้ามไปเลย

เรากำลัง suffer อย่างมากในเรื่องเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า
แต่รัฐบาลได้เสนอเรื่องงบประมาณมาเนี่ย
เหมือนกับว่าในขณะนี้
ไม่ได้มีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นในประเทศไทยเลย

เรากำลังเผชิญอยู่กับ การระบาดโควิด สิบเก้า

หรือการกำหนดยุทธศาสตร์ นะ ของการรักษาการดูแลเรื่องเกี่ยวโควิด
สิบเก้า เลย นะ นั่นก็หมายถึงว่าการควบคุมสถานการณ์โควิด
เนี่ย มันไม่ชัดเจน นะฮะ และมีหนำซ้ำเนี่ย
ในการทำงานนี้มันก็แสดงออกว่าแผนการต่างๆนั้นขาดเอกภาพ
ไร้ ซึ่งซึ่งความถูกต้องนะฮะ วันนี้พี่น้องประชาชนเรา
เดือดร้อนเป็นจำนวนมาก แต่รัฐบาลกลับวางแผนงบประมาณเหมือนกับว่า
ไม่ได้มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นในประเทศเลย เหมือนกับว่างบประมาณนี้เป็นงบงานปกตินะฮะ
ผมอยากจะยกตัวอย่างแค่สองกระทรวง กระทรวงแรกที่ผมจะยกตัวอย่างนั่นก็คือ
กระทรวงกลาโหม ท่านประธานทราบไหมครับว่ากระทรวงกลาโหมเนี่ย
มีงบประมาณมากกว่า กระทรวงสาธารณสุข กว่า ห้าหมื่น กว่าล้าน
ในขณะที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งยังดูแลทุกสุข
ดันงบประมาณจำนวนมากไปเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ต่างๆ
อันนี้ต้องเรียนด้วยความเคารพครับว่า มัน เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอย่างยิ่ง
ผมก็ไม่เข้าใจ ว่า ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น
ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านไม่ได้ยินเสียง พี่น้องประชาชนเลยหรือครับว่า
ที่ร้องระงมไปเสมอเสมอว่าว่าในขณะนี้เนี่ย
เราอยู่ในสภาพที่เลวร้ายที่สุด
ผมก็ไม่เข้าใจว่า หรือท่านมีแค่ศักยภาพและการบริหารงานเต็มที่แค่นี้
ท่านไม่ได้สนใจเลยว่าการดำเนินงานต่างๆเนี่ยพี่น้องประชาชนเดือดร้อนขนาดไหน
เมื่อเดือดร้อนขนาดนั้นเพียงแต่คิดว่าขอให้ท่านเนี่ยมีรักษาอำนาจอยู่ในในในในคณะรัฐบาลต่อไป
เพื่อจะได้ดูแลผลประโยชน์ของพวกพ้อง

ผมคิดว่ารัฐบาลขณะนี้ กำลังจัดทำงบประมาณที่ว่า
เพื่อให้ทราบถึงสถานการณ์ของประเทศนะฮะ

ได้รับอยู่หรือไม่ กับผมขอย้อนกลับไป การรับมือของโควิด สิบเก้า เมื่อปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น
ประเทศไทยก็คงจะได้รับการชื่นชม ว่าสามารถควบคุม วิกฤตเศรษฐกิจ
วิกฤตเศรษฐกิจที่โควิด สิบเก้า ได้ดีนะฮะ ท่านประธานครับ
ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ต้นทุนของประเทศ มันดีอยู่แล้ว
แล้วก็ระบบสาธารณสุขขั้นพื้นฐานของเรานั้น
ก็ถูกวางไว้อย่างชัดเจน และที่สำคัญนั้นก็คือว่า
มานั่งอยู่ข้างบนนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ ดังนั้น ในปีที่ผ่านมา
รัฐบาลก็เพียงแต่ว่าชื่นชม กับไอ้เรื่องไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ย
ว่าสามารถที่จะดูแลในการระบาดได้อย่างดียิ่ง
แต่ท่านลืมไปเหลือเกินว่า อีกส่วนหนึ่งเนี่ย
นั่นก็คือ ส่วนของทางด้านเศรษฐกิจ
ท่านไม่ได้เห็นเลยครับว่าความเดือดร้อนที่มันเกิดขึ้น
มันพังทลายของภาคธุรกิจลงไปอย่างมาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการบริหารการท่องเที่ยว
ได้ร่มจมเสียหายไปต่อหน้าต่อตาท่านเนี่ยไปเป็นจำนวนมาก
ท่านก็เลยยังไม่ได้ใส่ใจที่จะฟังด้วยว่า
เขาตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยนะ
กล้องไปทั้งทั่วประเทศนั้นว่าอย่างไร
ผมเข้าใจในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำเนี่ย
ท่านคงจะเลือกที่จะฟังสิ่งที่ดี
นั่นก็หมายความว่า ภาพที่สวยและงดงาม
ท่านไม่ได้มองภาพแก้ไขปัญหาแบบองค์รวมของประเทศเลย
ท่านไม่ได้ประเมินสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ให้กว้างขวางไกลกว่าความสำเร็จเฉพาะหน้าที่ท่านมี
และสุดท้ายท่านก็ไม่เห็นพี่น้องประชาชน
ท่านปล่อยให้เข้านี่ตกระกำลำบากดิ้นรนกันเอง
เพื่อเอาชีวิตรอดท่ามกลางวิกฤตของโรคระบาด
การแก้ไขปัญหาของรัฐบาลในห่วงเวลาที่ผ่านมา
ต้องเรียนด้วยความเคารพว่า มันเชื่องช้าและล่าช้าพอสมควร
จนกระทั่ง การระบาดของโควิดรอบที่สองและที่สามเกิดขึ้นมา
จนถึงขณะนี้อย่างที่เรากำลังประสบอยู่นี่นะ
แต่สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนและได้รับฟังจากพี่น้องประชาชนมานั่นก็คือว่า
ข่าวหรือว่าช่วงการระบาดที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นมีความเศร้าใจอย่างยิ่งก็เพราะว่า
ประชาชนได้เห็นชัดแจ้งว่า
ความไม่พร้อมในทุกด้านของรัฐบาลเนี่ยมีอยู่ตรงนี้
และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยิ่งสถานการณ์ ที่ประชาชนไม่สามารถที่จะอดทน
กับรัฐบาลต่อไปอีกนั่นก็คือ
เรื่องของการวางแผนจัดเตรียมโคจัดเตรียมวัคซีน
ท่านก็คงจะทราบอยู่นะครับการเรื่องการจัดวางแผนจัดเตรียมวัคซีนเนี่ย
นับว่าเป็นการตัดสินใจผิดพลาดของรัฐบาลอย่างมาก
เป็นที่รับรู้กันทั่วไปแม้กระทั่งเมืองไทยและทั่วโลกว่า
แนวทางที่หาทางออกแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า เนี่ย

แต่ท่านก็ไม่ได้จัดทำไม่ได้วางแผนว่าจะทำอะไร
ทุกวันท่านก็เพียงแต่ประกาศบอกว่าจะได้วันนั้นจะได้วันนี้
แต่ไม่เห็นจะมีวัคซีนวัคซีนมามาให้กับพี่น้องประชาชนเลย

ท่านก็ไปโรงพยาบาลเพื่อจะไปรับการฉีดวัคซีน
แต่สิ่งที่ปรากฏให้เห็นนั้นก็คือว่า
ท่านไป ทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่มีวัคซีน
จะต้องเลื่อนไปเลื่อนไปอื่นไปไปอย่างอื่นอีก

มันเป็นความที่ไม่ค่อยถูกต้องนักนะ
และที่สำคัญนั่นก็คือว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย
ไม่สามารถที่จะเลือกวัคซีนที่ตนคิดว่า
มันปลอดภัยที่สุดสำหรับเขาได้
รัฐบาลกำหนดไว้เลยว่าจะต้องใช้แบรนด์นี้ต้องใช้อันนี้
นะฮะอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่า
สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ท่านประธานครับความผิดพลาดนี้เนี่ย
ผมเรียนว่า ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีวัคซีนจำกัด
ในขณะที่ สถานการณ์วัคซีนเนี่ยรุนแรงเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะ
ไม่พอมาไม่ทันอย่างที่กราบเรียนไปแล้ว
แต่สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือว่า รัฐบาลไม่ได้อธิบาย
ไม่ได้บอกความเป็นจริงว่าสิ่งที่เป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างไร
พี่น้องก็เลยพี่น้องประชาชนก็เลยเกิดเพิ่มความสับสน
อาจจะมีความกลัวมีความวิตกในข้อมูลต่างที่รัฐ ผสมผสานมาให้
ผมเรียนว่าปัญหาของวัคซีนนี่
เป็นปัญหาที่ จำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลจะต้องแก้ไข
การกระจายวัคซีนที่ไม่หลากหลายไม่รวดเร็วไม่ทั่วถึง และไม่ทันการ
ผมเรียนว่าเป็นปัญหาที่เราจะต้องมองว่า
มันสะท้อนถึงศักยภาพในการบริหารของรัฐบาล
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำที่ขาดวิสัยทัศน์ที่ผมจะต้องกล่าว
จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องกล่าวในเรื่องนี้
เพราะท่านไม่มีแผนที่จะรับมืออย่างเป็นระบบเลย
แผนทางเลือกเชิงอนาคตนั้นท่านก็ไม่เคยมี
ซึ่งเป็นปกติแล้วแผนทางเลือกเชิงอนาคตนี่
เขาใช้กันทั่วไป ในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารงาน
ถือเป็นหลักพื้นฐานทั่วไป
ท่านประธานครับผมอยากจะขอร้องให้ท่านประธาน
หันมาดูในเรื่องทางด้านเศรษฐกิจซะหน่อย
การระบาดในรอบในในรอกแรกเนี่ยนะ เราได้รับการติดเชื้อทุกวัน
วันละเป็นหลักสิบ นะฮะยังไม่ถึงร้อย
แต่ในช่วงนั้นรัฐบาลปิดประเทศเลยปิดตายเลย
การปิดตายนี่มันก็เกิดความเสียหาย
กับ ในสัดส่วนของทางด้านเศรษฐกิจที่มีมีพ่อค้าพ่อขายที่จะค้าขายอะไรต่างๆ
เรื่องเกี่ยวกับการบริการบริการต่างนั้นมันก็ไม่มี
อันนั้นมันทำให้เกิดความเสียหายเป็นแสนแสนล้าน
และความเสียหายที่ก่อในช่วงนั้นมันก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะมาประติดประต่อ
ทำให้เศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ย สามารถที่จะดีขึ้นได้นะครับ
ก็ผมอยากจะยกอย่างอย่างเงินกู้ หนึ่งล้านล้านก้อนแรก
ที่นำเอาไปใช้ในเรื่องเกี่ยวการเยียวยา
ก็ต้องเรียนว่ามันไม่สามารถที่จะ แก้ปัญหาได้ อย่างถูกจุดนะฮะ การที่
นั้นที่ท่านนำไอ้ งบฟื้นฟู ที่จะไปช่วยจัดสรร

ไอ้งบฟื้นฟูเนี่ยเป็นเป็นเป็นงบที่เราควรจะต้องจัดสรรให้กับหน่วยงาน
อย่างเป็นต้นว่าของกระทรวงแรงงานในเรื่องการจัดหางานแล้วก็พัฒนาฝีมือแรงงาน
เพื่อที่จะเป็นการวางรากฐานที่จะสร้างอนาคตของประเทศในโอกาสข้างหน้า
แต่ท่านกลับ นำเอางบตัวนี้
เบี่ยงเบนมามาเยียวยาลักษณะที่เหวี่ยงเหวี่ยงแห ให้กับพี่น้องประชาชน
ผมก็เลยไม่ทราบว่าการดำเนินการอันนี้มันจะเข้าไปสู่การแก้ไขปัญหาระยะยาวได้อย่างไร

ในกรณี ซอฟต์โลนห้าแสนล้าน รัฐบาล ได้ออกเงื่อนไข
ไม่สามารถที่จะเข้าถึงเม็ดเงินได้
ซึ่งเรื่องนี้ผมได้เคยพิปรายไปเมื่อตอนงบประมาณปี
ผมบอกว่าในเมื่อธนาคารพาณิชย์เนี่ย
เป็นผู้รับดำเนินการอันนี้
ส่วนต่างที่จะมาขอกู้เงินเนี่ย
จะมีจำนวนมากที่จะถูกการปฏิเสธไป

ในขณะนี้ท่านก็ยอมรับแล้วว่า
เม็ดเงินที่ท่านใช้จากห้าแสนล้านเนี่ย
ท่านใช้ไปแค่ หนึ่งจุดหก แสนล้าน
ที่ล้มละลายแล้วก็เสียหายไปนะครับ
ท่านประธานครับผมกล่าวมาตรงนี้
ผมพอจะสรุปได้หรือไม่ว่า
การบริหารประเทศ ของ

ยกรัฐมนตรี
ประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
ทำให้ภาคเศรษฐกิจเนี่ย

ทำให้มีคนตกงานในระบบประกันสังคมเนี่ย
สูงที่สุดในประเทศขณะนี้
แล้วก็เรียนว่าอัตราการว่างงาน
จะเริ่มมีมากขึ้นมากขึ้น

ท่านประธานที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติ
เศรษฐกิจเสียหาย ล้านล้านบาท
และก็ไม่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้น
ยังไม่รู้ว่ามันจะจบสิ้นอย่างไรนะครับ
ตัวอย่างที่ล้มเหลวในลักษณะเช่นนี้ท่านประธานครับ
ประเทศเรากำลังอยู่ในปัญหาที่สาหัสหนักหนาสาหัสจริงๆ
ภัยทางเศรษฐกิจนี่ก็คงจะคืบคลานเข้ามา
เป็นพิษทำร้าย ประชาชนซ้ำๆอีก
อย่างต่อเนื่องแล้วก็ มากขึ้นมากขึ้น
บริหารราชการบริหารจัดการไม่ได้ไม่เป็นนะครับ

เป็นการสุดท้ายที่อยากจะกราบเรียนต่อท่าน
คือ การจัดสรรงบประมาณเช่นนี้
ด้วยวิธีที่ไม่มียุทธศาสตร์เนี่ย
การจัดเก็บภาษีในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย
ก็จะไม่ได้เป้าแล้วก็จะลดลงไป

แต่อย่างไรก็ตามต่อเนื่องไปสำหรับเรื้อหลังไปถึงปีหน้า
ด้วยซ้ำไป ผมก็เกรงว่า
ท่านจะไม่มีเงินใช้ แต่ว่าผมรู้
วิธีการที่ทำ นั่นก็คือ ท่านก็ออกพรบ.
เงินกู้นะฮะออกมามากมากออกมาบ่อยๆท่านก็
พอที่จะ มีเงินเหล่านี้ใช้จนได้แต่ว่า
ท่านต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งคือว่า
เมื่อท่านกู้มาก ดอกเบี้ยมันก็ไล่ตามมา

อนาคตเนี่ย ท่านก็ถูกกับดักของท่านเอง
ไม่สามารถที่หาทางออกได้
เมื่อประกอบกับ เข้ากับผลงานต่างที่ล้มเหลว
มาโดยตลอดเนี่ยนะครับท่านประธาน การด้วยการบริหารจัดการ
และแก้ไขปัญหาของประเทศนี้ที่ผมเรียนมาเนี่ย
ผมต้องเรียนด้วยความเคารพว่าแผนงบประมาณของประเทศ
ที่ถูกจัดขึ้นแบบไร้ยุทธศาสตร์เนี่ย
ในสภาวะเหตุการณ์ ที่เลวร้าย ความรุนแรงของโควิด สิบเก้า นี้
ผม ไม่อาจที่จะรับ
ให้ งบประมาณที่ท่านเสนอมาเนี่ย
ผ่านสภาแห่งนี้ไปได้ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับ